วันนี้ชาวมุสลิมในไทยนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดภาคใต้หลายจังหวัดก็ได้ร่วมกันละหมาด
เนื่องในวันอีดิลอัตฮาเช่นเดียวกับชาวมุสลิมชาติอื่นๆในอาเซียน และก็ชาวมุสลิมทั่วโลก
ส่วนบรรยากาศที่นครเมกะประเทศซาอุดีอาราเบียผู้แสวงบุญนับล้านคน
ก็ยังคงประกอบพิธีฮัทท่ามกลางการดูแลความเรียบร้อยของทางการอย่างเข้มงวดนะครับ
โดยผู้แสวงบุญก็เริ่มประกอบพิธีคว่างเสาหินสามต้นซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายแล้ว
โดยในปีนี้ก็ยังคงมีชาวมุสลิมมากถึงเกือบสองล้านคน
เดินทางไปประกอบพิธีฮัตท่ามกลางมาตรการดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันเหตุโศกนาฏกรรมเหยียบกันตายซ้ำรอยเมื่อปีที่แล้ว
ขณะที่ในวันนี้นะครับชาวมุสลิมในอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลก
ร่วมกันละหมาดขอพรที่กรุงจาการ์ตา โดยบางส่วนได้ขอพรให้อินโดนีเซีย ปลอดภัยจากการก่อการร้าย
หลังจากที่ในช่วงปีที่ผ่านมา อินโดนีเซียกลายเป็นเป้าหมายโจมตีของกลุ่มที่มีความคิดสุดโต่งหลายครั้ง
เช่นเดียวกับที่มาเลเซียนะครับได้มีการจัดพิธีเชื่อดพลีหรือว่ากุรบาล
โดยการเชื่อดวัวแล้วก็นำเนื้อที่ได้แบ่งเป็นถุงเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้
ส่วนบรรยากาศในไทยครับที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา
มาพันธ์องค์กรมุสลิมจังหวัดชายแดนภาคใต้
คณะกรรมการมัศยิตและชุมชนมุสลิมในจังหวัดยาลาร่วมกันจัดพิธีละหมาดอีด
โดยมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมกว่า สามพัน คนเข้าร่วมท่ามกลางเจ้าหน้าที่
ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ที่จังหวัดนราธิวาสครับมีชาวไทยมุสลิมจำนวนมาก
เพื่อขออภัยซึ่งกันและกันที่ได้กระทำการละเมิด
หรือว่ากระทำผิดทั้งการเจตนาและไม่ได้เจตนาในรอบปีที่ผ่านมา

มีชาวไทยมุสลิมร่วมละหมาดเนื่องในวันฮารีรายออีดิลอัตฮา

ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็นำหัวหน้าส่วนราชการ
ฝ่ายปกครองแสดงความยินดีภายในกิจกรรมละหมาด
และยังได้แจกเงินให้กับเด็กที่มาเข้าร่วมกิจกรรมด้วย
ส่วนที่สงขลาบรรยากาศก็คึกคักเช่นกันนะครับ

ในอำเภอหาดใหญ่ชาวไทยมุสลิมทุกเพศทุกวัย
แต่งกายด้วยชุดสีขาวไปร่วมพิธีละหมาดขอพร
ล้นมัศยิตส่วนใหญ่ไปเป็นครอบครัว
เนื่องจากว่าลูกหลานเดินทางกลับมาร่วมเฉลิมฉลอง

ซึ่งนอกจากการละหมาดแล้วก็ยังมีพิธีอื่น

รวมทั้งการออกไปพบปะญาติผู้ใหญ่ด้วย